เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์ลูกฆ่าแม่อีกแล้ว
คือเอาไม้เนี่ยฟาดหัวแม่จนเสียชีวิตแล้วอุ้มไปฝังดิน
หลายคนคิดถึงเหตุผลต่างนานาว่าอะไร
ทำให้ลูกคนนึงถึงขั้นฆ่าแม่แท้ของตัวเองได้
เขาบอกว่าโมโหแม่แม่เปลี่ยนทีวีตอนเขาดูละครอยู่

ใช่ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือสาเหตุที่ลูกคนนึง

ผู้ชายคนนี้คือนายจรรย์นะคะอายุสามสิบสองปีเป็นชาวนครสวรรค์ค่ะ
ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่าแม่แท้นางจอมศรีวัยเจ็ดสิบปี
ในบ้านพักที่บ้านตลุกสามตาตำบลแม่เปิลนะคะ

ขออภัยคืนวันที่แปดมีนาคมค่ะ
นายจรรย์บอกว่าเขาเป็นคนใช้ท่อนไม้หน้าสาม
กระหน่ำตีหัวแม่จนตายเอง
หลังจากนั้นก็เอาร่างแม่มาใส่ถุงปุ๋ย
ขึ้นรถอีต๊อกขับไปที่ไร่ของตัวเอง
อยู่ห่างจากบ้านตั้งแปดกิโลเมตรนะคะ
ลงมือขุดดินเองแล้วก็เอาร่างแม่ไปฝังไว้ในไร่ค่ะ
พลตำรวจตรีสุกฤตบุญทรงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมกับหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
นำตัวนายจรรย์มาชี้จุดที่ฝังศพของแม่ด้วยนะคะ
ก็เห็นเลยว่ากองดินเนี่ยยังใหม่เพิ่งจะถูกขุดถูกฝังกลบไว้เลย
พอขุดขึ้นมาก็เจอถุงปุ๋ยสองใบห่อร่างของแม่แท้ของเขาเอาไว้
นายจรรย์บอกว่าตัวเขากับแม่เนี่ยมีอาชีพทำไร่
ปกติอยู่ด้วยกันเนี่ยทะเลาะกับแม่เป็นประจำ

ก่อนเกิดเหตุคุณฟังดีแม่ทำกับข้าวให้เขากิน
แล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกันสองแม่ลูกนั่งดูทีวีกัน
ตัวเขาดูละครอยู่แม่บอกแม่อยากดูข่าวขอแม่เปลี่ยนหน่อย
เขาไม่ยอมให้เปลี่ยนเลยทะเลาะกัน
สุดท้ายแม่ก็กดเปลี่ยนทีวีอาจจะอาศัยอำนาจแม่เปลี่ยนทีวีเป็นข่าว
เขาบอกเขาโมโหมากประกอบกับก่อนหน้านี้
บอกขอให้แม่ซื้อมือถือให้หน่อยแม่ไม่ซื้อให้
มันก็เลยคุกกลุ่นรวมกันสองเหตุผลโมโหสะสม
ลุกขึ้นไปหยิบไม้หน้าสามตีเข้าไปที่แม่วัยเจ็ดสิบปีนะคะ
ครั้งเข้าที่หัวแม่ล้มลง
หลังจากนั้นคุณรู้ไหมเขาทำอะไรต่อเขาไปนอนค่ะ
ตีแม่จนล้มลงตัวเองเข้านอนตื่นเช้ามาถึงเห็นว่าอ้าวแม่ตายแล้ว
แล้วก็เลยถึงขั้นอำพรางศพด้วยการเอาร่างแม่ใส่ถุงปุ๋ย
เอาไปฝังในไร่ของตัวเองแล้วก็หลบหนีอยู่ในหมู่บ้าน
กระทั่งตำรวจเนี่ยรวบตัวไปได้ค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นแล้วก็มีการตรวจร่างกายหาสารเสพติดแล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะคะว่าเขามีอาการผิดปกติทางจิตอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าอายุอนามสามสิบสองไม่เด็กแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการไม่คึกขนอง
ต้องดูว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นกับสาเหตุแค่นี้